เป็นที่ทราบกันดีนะครับในเหตุที่เกิดขึ้น

ที่มีผู้ที่เสียชีวิต

มีข่าวในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับ มีการ

เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายแล้วก็เป็นคลิปเป็นอะไรออกมาซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง ทาง ฝ่ายสอบสวนนะครับ ซึ่ง นำโดยท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ได้ออกหมายจับไป เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ หมายจับข้าราชการทั้งหมด

พนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์แล้วห้าคน แล้วก็ผู้กำกับโจ้ก็อยู่ที่นี่
คนที่หกส่วนคนที่เจ็ด กำลังขึ้นเครื่องบินมาจาก
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ครบทั้งหมด
ก็อยากจะเรียนว่า
การจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี
เราก็ พยายามทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด
เราเอาทุกคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น
แต่อย่างน้อยนะครับก็ให้เห็นว่า เราไม่เคยปกป้อง

องค์กรตำรวจ นะครับจะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านมา ในนามของ องค์กรนะครับของตำรวจทุกคน
เราก็ขอโทษกับพี่น้องประชาชนที่มันเกิดเรื่องแบบนี้
แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้
ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี
ไม่เคยมีใครที่ทำผิดแล้วหลบหนี ไปได้แบบลอยนวลอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเรา ดำเนินการเกือบทั้งหมด
ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน
ตั้งแต่ผบตรลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด
ก็ต้องถูกลงโทษ นะครับก็อยากให้มั่นใจ
แล้ววันนี้ รายละเอียดผมเชื่อว่าก็อยากจะฟังจากปากของผู้ที่ เขากระทำ
ซึ่งเราไม่มีนโยบายในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบนะครับ
แต่ว่า ก็อาจจะใช้วิธี
โฟนอินเข้ามา ถ้า ผู้สื่อข่าวท่านไหน สนใจจะถามนะครับ
ก็อยากจะให้ จัดระเบียบ นะว่าใครก่อนหลังอะไรยังไงกันนะครับ
แต่เชื่อว่าเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ
ก็คง คงจะจัดการกันได้นะครับเดี๋ยวก็ จะให้ทาง เจ้าที่เขาต่อโทรศัพท์ให้

ตอนนี้ ทางเนี่ยอยู่ในห้องแถลงข่าวนะครับ
เสียงของโจ้เนี่ย ก็มีการถ่ายทอดออกไป ทั่วประเทศออกสู่สาธารณชน ได้ยินครับท่านครับ ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนอยู่นี่จำนวนมากมายนะครับ
ก็อยากจะเตือนก่อนว่าสิ่งที่โจ้พูดเนี่ย
มีคนฟังนะมีการถ่ายทอดสดออกไป
โจ้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
มันเป็นพยานหลักฐานยันตัวเองได้นะในชั้นศาล
นะไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญา
หรือทำด้วยประการใดๆให้มาพูดนะเข้าใจใช่ไหม
ตอนนี้มีใครที่ไว้วางใจอยู่ด้วยไหมมีไหม มี

น้านี้สองชั่วโมง มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลย เห็นว่าเป็นเคสใหญ่ ผมก็

ประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วน ลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผม
ผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับ
เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับ
ทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับ
เรื่องเงินไม่มีครับ ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวนี่ก็คือว่าต้องการให้รับสารภาพหรือว่ามีการเรียกเรียกรับเงินด้วยคะ อ๋อไม่ไม่มีครับ ไม่มีการครับผม
ผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆแล้วเจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้า
แต่เขาเอามือมาฉีกพยายามฉีกถุงผมเลยจะเลยจะต้องมัดเขา

ไม่เคยครับครั้งแรกครับ แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้าน
ข้อเท็จจริงเป็นไงคะ ไม่

ผมสาบานกับพระที่ข้อให้คอได้เลยครับ
ไม่มีผมไม่เคยชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ
กับโจ้ไม่แจ้งต่อผู้บังคับบัญชาล่ะครับ ในขณะที่ผู้ต้องหานะครับสลบไป เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจ
มันทำอะไรไม่ถูก เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไป
เพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับ
แล้วมันเหมือนอ่อน เราก็เลยไม่แน่ใจ
แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับ

หมอ ทำไมถึงได้ลงไปว่าเสพยาเสพติดเกินขนาดนะฮะหมอถึงได้ลงความเห็นเป็นแบบนั้น อ๋อเสพยา

พอดีคุยกับแฟนเขาเนี่ยเขาเขาเขา
มีการเสพยาแต่ละวันประมาณเยอะจริงๆครับ
ก็เลย คาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจากจาก
จากการเสพยาครับ และขั้นตอนการซ้อมทรมานแบบนั้น มันเป็นวิธีการปฏิบัติของของตำรวจที่ผ่านมาเลยครับ ตรงนี้คือผม
ยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิด
แล้วก็ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสิน
อะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการ
ที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพ
ครับ ผู้กำกับโจ้ครับขออนุญาตสอบถามว่าสิ่งที่ผู้กำกับโจ้
ทำเนี่ยตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ยภูมิกับโจ้อยากจะเอ่อภูมิกับโจ้เนี่ย
สร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจที่ตั้งใจทำงานเนี่ย
ผู้กำกับโจ้อยากจะพูดอะไรบ้างครับที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทุกคนเลยครับ ผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจ

แล้วก็แล้วก็ใจจริงก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะเพราะเพราะ

ผมกราบขอโทษท่านผบตรและตำรวจทุกคนนะ
ผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กร
ตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับ

ก็มีเยอะครับ ผิดเองครับ ผู้กำกับโจ้ครับในส่วนที่มีกระแสข่าวมาว่ามีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ
ครับข้อเท็จจริงนี้เราคือเราไม่รู้ว่าเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดว่าแจ้งพ่อเขาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษากันเป็นเดือนเลยเหรอคะ?

ผู้กำกับโจ้มีการข่มขู่พ่อหรือว่าให้ผลประโยชน์กับพ่อของผู้เสียชีวิตไหมครับ ไม่มีครับผมให้
อย่างเดียวคือช่วยทำบุญงานศพไปสามหมื่นบาทครับเท่านี้ครับ

ก็เลยเอาน้ำเพื่อให้เขาตื่นนะครับ
เราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็มีเอกสารพร้อมทนายที่จะเอาไปยื่นให้ให้ถูกต้องหมดครับ
ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้ก็เป็นเอ่อคนที่ทำคดีเรื่องยาเสพติด
เคยมีลักษณะของการกระทำลักษณะนี้หรือเปล่าคะ

คือเคยมีความพยายามในการที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากผู้ต้องหา
โดยการกระทำซ้อมทรมานแบบนี้หรือเปล่าคะ

เคยมีการซ้อมทรมานผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีแน่นอนครับผมไม่เคยลงมาเลยครับ
ตั้งแต่ผมทำงานนครสวรรค์ผมตั้งใจทำงานมาตลอด
ผมไม่เคยลงมาอันนี้เป็นเคสแรกเนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่
แล้วก็ทราบว่า ของเหนือของมีเยอะ แล้วก็เจ้าของของอีกทีเป็นเป็นผู้ค้ารายใหญ่มากครับในภาคกลางครับ

ผมเป็นคนสั่งลูกน้องก็ห้ามผมแล้วแต่ว่า
ผมตอนนั้นอยากอยากทำงานครับ
ยอมรับว่าใช้ ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการครับ

ถามว่าทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบในการกระทำครับ
เออใช้อะไรนะครับ ใช้ถุงพลาสติกหกใบในการทำครับ
มันไม่รู้จะตอนแรกจริงๆอะถ้าพูดกันตรงๆคือผมต้องการปิดหน้าผม

ผู้กำกับโจ้ไปเอาวิธีการแบบนี้มาจากไหนครับ คือไม่คือไม่ได้ไม่ไม่

คือเจตนาตอนแรกมันคือต้องการปิดหน้าตัวเองครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาดิ้นผมก็เลยต้องไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผม
ครับ ผู้กำกับโจ้พูดมาตลอดว่าไม่ได้เจตนาแล้วทำไมหลังเกิดเหตุถึงได้ถอดกล้องวงจรปิดออกคะ ขอขอ
ไม่ได้ยินครับ ไม่ชัดครับ ถอดกล้องวงจรปิด ครับ ครับ ไม่ไม่ไม่ชัดเลยครับ
ทำไมถึงมีการถอดกล้องวงจรปิดคะ ออกคะ
หลังจากที่ เกิดเหตุนะคะทั้ง ที่ ก็แถ ลงข่าว บอ กว่าไม่ได้มี เจตนาอ๋อ แต่ อันนี้ก็ถอดกล้องวงจรปิดตรงนี้ผม ผมผม
ผมยอมรับผิดครับเพราะว่าตอนนั้นก็บอกตรงๆว่ามันมันเกิดเหตุแล้วมันช็อกครับ
ผมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็อายุน้อยแล้วก็ประสบการณ์น้อย
ก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้ดำเนินการผมเป็นคนสั่งเองครับ

มันก็ไม่ใช่วิธีทางที่จะต้อง
ถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างนี้ค่ะ

กล้องมันแต่แต่จริงๆที่ของบางทีมันมีมันจะมีกล้องบางตัวเสีย
ซึ่งผมผมสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยน

เลยครับ แล้ว รู้ไหมครับว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้อง ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดในห้องไม่ทราบว่ามีครับ
ครับขอคำถามสุดท้ายครับ อ่า

หมายถึงว่าเราได้มีการบันทึกจับกลุ่มเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย
เรามีการปิดบังไหมครับว่า เขา เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นผู้กระทำครับ
ผมไม่ไม่ไม่ไม่เข้าใจคำถามขอใหม่อีกครั้งครับ อ่าอ่ากร
นี้เรามีการการควบคุมตัวเข้ามามีการบันทึกจับกลุ่มมาไหมครับ
เพราะเนื่องจากเราเราเราเราเห็นภาพในวิดีโอในที่เราคุยกันเป็นภาพถ่าย
ซึ่งถ่ายใหม่ๆประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนั้น
แล้วมีขึ้น location เป็นที่บ้านของเขาแล้วเวลาก็ไม่นานครับ
ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ เอ่อ
ผมขออนุญาตด้วยความเคารพ นะครับท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับ ผมขออนุญาต ให้การเท่านี้ครับ เอ่อไม่ไม่
ไม่พอแล้วครับเพราะว่า ผมต้องกราบขออภัยคือ
หลายอย่างมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับ
ผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ทีหลัง
ครับ ไม่งั้นก็ มันจะเสียหายกับรูปคดี
ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมดก็ก็เจ๊ง นะครับ
ไม่ต้องดำเนินคดีส่งฟ้องตอนนี้เลย

ผมคิดว่าแค่นี้มันมันเกินพอแล้วนะครับ
ให้ไปอยู่ในสำนวน ยืนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันแล้วว่าทุกอย่างเป็นธรรมครับ
ขออนุญาตตอบแทนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ในเรื่องการสอบสวนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ได้มอบหมายให้ดำเนินการซึ่ง
ผมก็เพิ่งไปประชุมกับคณะทำงานร่วมกับ ทางท่านผู้ช่วยลอย
แล้วก็ คณะทีมงานมีทั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกองปราบ
แล้วก็ผู้บังคับการนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งที่ ที่ในคำสั่ง สี่หนึ่ง
ก็พยานหลักฐานเนี่ยมันมี ข้อมูลตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
ที่สื่อมวลชนได้รับทราบอยู่แล้ว ในส่วนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็ได้สอบปากคำไว้ทั้งหมดแล้ว รวมถึงความเห็นที่
ทางสื่อมวลชนสงสัยในเรื่อง ประเด็นของ การ ใช้ดุลพินิจของแพทย์ที่ยืนยันว่า
มีผลตรวจ ปัสสาวะ พบสารอิเฟดีน แอมเฟตามีนนะครับ

ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นการตรวจจากการ รับการร้องขอของพนักงานสอบสวน
ในการที่จะผ่ากระเพาะ ปัสสาวะของผู้เสียชีวิตในวันที่เจ็ด นะครับ
ซึ่ง ผลที่จะออกมาเป็นทางการก็ก็จะส่งมาให้กับพนักงานสอบสวน
ในส่วนที่ ขั้นตอนในในการที่ ส่งมาแล้วก็มีประเด็นถึงการพูดเกี่ยวกับว่า
มีเจ้าที่บอกกล่าวอะไรก็ตามเนี่ยทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้
แนวนโยบายอยู่แล้วว่าให้สอบสวนหาข้อเท็จจริง
ในทุกประเด็นเพื่อที่จะตอบกับสื่อสังคม

ตรงนี้ขอให้ให้เชื่อมั่นว่า

เบื้องต้นคงต้องนำตัวไปที่นครสวรรค์ก่อน
เนื่องจากว่าคดีนี้ยังยังอยู่ในอำนาจการสอบสวน ที่นั่น
แต่ว่าในคำสั่งของ สี่หนึ่งศูนย์ ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งเนี่ย
คณะทำงานที่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ตรงนี้ขอขออนุญาตให้ท่านรองเอกลักษณ์ได้ไหม
ครับ ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์
ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้
ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงาน
ชาติจะเหลืออะไร
ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ
กลับมาชี้แจงสังคม ถ้าคุณเป็นตำรวจ คุณต้องมีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด
หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย
เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี

ตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร.
ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง
ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง
เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก
เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า

ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง
เขาก็บอกว่าสี่โมงเย็นพี่มายืนรอ
หน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข
พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ

ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข
ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว

ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย
ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้
ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว

เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก
ลงประจำวันแล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ
แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบ
อันนั้นเดี๋ยวอยู่ในประเด็นที่ต้องขยายผลต่อนะครับ
ก็อะไรที่เป็นข้อสงสัยทาง

ชาชนได้ครับ ก็คงคงเท่านี้นะครับ
อะไรนะฮะ คดีนี้จะให้ภูธรนครสวรรค์ทำหรือโอนไปที่กองปราบครับ เอ่อท่านท่านรองสุชาติเป็นหัวหน้านะครับ
แล้วพนักงานสอบสวนที่ตั้งเนี่ยโดยคำสั่งตลเนี่ย

ก็เดี๋ยวทางคณะสอบสวนเขาพิจารณาเอง